ผมว่าคุณดาวคุณอุ๋ยคุณผู้ชมชอบช้อปปิ้งออนไลน์

ของถูกของน่ารักโอ้ยเอฟกันแทบจะไม่ทัน
โอ้โหผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนกันไปเอฟไอ้ใดเป่าผมรูปเป็ด

ในโซเชียลน่ารักมันคงสวยดี
เสียบปุ๊บใดผมปั๊บไฟลุกพึบเลย

ค่ะ

เมื่อกี้คือเสียงไม่รู้เสียงใดหรือเสียงเอฟเฟกต์

ใจสีเหลืองลูกเป็ดนะ

เป็ดเหลืองเป็ดเหลืองเป็นใดนี่

คือช่วงโปรโมชั่นก็๒๙บาทก็มีนะ

ความยอดฮิตของมันพอได้ของปุ๊บตื่นเต้น
ขอใดผมหน่อยเสียบปั๊กปุ๊บถ่ายคลิปปั๊บ
แล้วเป็นยังไงควันออกเลยใดไหม้เลยคุณผู้ชม
ตอนแรกนึกว่าไดไอซ์เป็นเอฟเฟคของมันหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่มันเป็นความผิดปกติไฟลุกแบบนี้
ไม่จริง ไม่จริงยังไม่ได้จะกำลังจะเอาไดจ่อหัวยังไม่ทันจะได้เป่าเลย
มันไฟไหม้ก่อนนะฮะโชคดีไม่งั้นไหม้หัวแน่เลย
หลายคนเห็นคลิปนี้โอ้เปลี่ยนใจดีกว่าเก็บดีกว่าไม่กล้าเอามาใดแล้ว
กลัวมันจะไฟไหม้เหมือนกันอึ้งกันไป
เพราะว่าบางคนเขาบอกโอ้โหเพิ่งจะเอฟใดมายังไม่ได้ส่งมาถึงบ้านเลย
เห็นคลิปนี้แล้วยังไงดีไม่กล้าใช้
นะฮะดูแล้วกันก็ต้องเลือกของที่มันได้มาตรฐานหน่อย
คุณผู้ชมบางทีของถูกมันก็อาจจะได้ทั้งดีและอาจจะไม่ได้ดี
เสมอไปอะเนาะเออมันต้องของที่ปลอดภัยแล้วก็ทนด้วยเนอะ
เครื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องมอกนะใช่ค่ะต้องมอกเท่านั้นนะคะ
แต่ว่ามีบางคอมเมนต์เขาก็ไปเตือนในคลิปนี้นะ
เขาบอกว่าคือที่แม่ค้าบอกว่าสินค้าลิขสิทธิ์แท้เนี่ย
ดูเอาแล้วกันมันแท้มันแท้ตรงไหนมันแท้แค่บางอย่างหรือเปล่าหรือยังไง
จริงราคาเนี่ยก็เป็นตัวบอกคุณภาพได้อะไรที่มันถูกมากๆคิดไว้ก่อนคุณผู้ชมค่ะ
บางทีมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วมันอันตรายจริงซื้อแพงหน่อยแต่ว่าแบบปลอดภัยไหม ลิขสิทธิ์อาจจะ
ลิขสิทธิ์แท้แค่สติ๊กเกอร์อะ แล้วเขาเอาไปแปะที่ไดอีกทีนึงอะไดมันราคายี่สิบเก้าบาทบางทีมันก็เสี่ยงกับศีรษะเราอะ
ไม่ระเบิด เออ มากกว่า ยี่สิบเก้า บาทนะ หัวมันจะหยิกนะ เออระวังครับ ระวังค่ะระวังคุณผู้ชม ช้อปปิ้งกันอย่างมีสตินะคะสาว